อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนบุรพาวิถีครับ
รถกระบะป้ายแดงแต่งซิ่งก็เข้าไปที่ด่าน
ตำรวจเห็นแปลก ไหนชิดขอบทางขอตรวจสอบรถหน่อย

ระหว่างที่ตำรวจนั้นไปตรวจอยู่ที่เบาะหลัง
คนขับวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป
ลากตำรวจไปด้วยโดนรถลากไปบาดเจ็บแขนหักสามท่อน
คำถามคือไปทำผิดอะไรมาถึงต้องขับหนีขนาดนี้

ล่าสุดมอบตัวแล้วผมผมกลัวผมลืมใบขับขี่มา

ข้อก็เลยกลัวโดนจับซิ่งดีกว่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าตำรวจโดนรถทับแขนหักกันไป
แต่ล่าสุดเห็นข่าวตัวเองมอบตัวดีกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนใกล้เที่ยงเมื่อวานครับ
กล้องวงจรปิดเห็นทุกอย่างชัดเจนนะครับ
จับภาพรถกระบะป้ายแดงคันนี้ตั้งแต่ด่าน
ตำรวจเห็นแล้วโอ้แต่งซิ่งมาเชียวเนี่ย

ดาบตำรวจวัชรินศักดิ์สุริยวงศ์ตำรวจทางด่วนบุรพาวิถี
ก็เลยเห็นขอให้ไปตรวจสอบรถกันหน่อย

เปิดประตูลงมาเหมือนจะตรวจเลยครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่ระหว่างที่ตำรวจไปตรวจสอบอยู่ที่เบาะหลังคนขับ
คนขับวิ่งขึ้นรถเร่งเครื่องออกไปทั้งที่ร่างของตำรวจยังคาอยู่กับรถ
ดาบถูกรถเหยียบซ้ำล้มกลิ้งกันไปแขนหักไปสามท่อน

ล่าสุดทางด้านของหัวหน้าศูนย์จัดการการจราจรทางพิเศษบุรพาวิถี
ท่านพันธุ์ตำรวจโทรัฐวัฒน์อยู่พัฒน์

ดาบตำรวจวัชรินได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นการอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร

สีขาวสี่ประตูฝากระโปรงสีดำแต่งซิ่งมาเป็นป้ายแดงทะเบียนผอพึ่งสี่
คือล้อล้นตัวถังมันผิด
พฤติกรรมมันก็ต้องสงสัยก็เลยเรียกขอตรวจสอบ

คือไม่ทันสังเกตว่าคนขับขึ้นไปตอนไหน
ครับก็เลยโดนลากไปแล้วก็เหยียบแขนหักสามท่อนไปครับนะฮะล่าสุดพอคลิปนี้
เป็นข่าวถูกเผยแพร่ไปคนขับกระบะติดต่อมามอบตัวแล้วครับ
คุณแม่เป็นคนพาลูกชายไปมอบตัวนะฮะกับตำรวจสพบางแก้ว
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการคนก่อเหตุคือนายวรรณบัวเมือง
หรือว่าในอามอายุยี่สิบหกปี นี่คนนี้เขาบอกว่าที่ขับหนีเพราะไม่มีใบขับขี่
กระบะคันนี้ก็แต่งซิ่งมารอบคันรวมทั้งเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาในรถด้วย
กลัวความผิดหลายเรื่องหลายคดีนะฮะขอหลบไปก่อนไปทันไปตั้งตัวก่อน
แต่ไม่ได้คิดเลยว่าตำรวจจะบาดเจ็บถึงแขนหักอยากหนีเฉยนะฮะ
หลังจากหนีไปแล้วเอารถไปจอดทิ้งไว้ที่อพาร์ทเมนต์แถวรามคำแหงแล้วนั่งแท็กซี่กลับไปบ้านเพื่อน
แล้วก็โทรบอกแม่ให้แม่พามามอบตัวนะครับเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ทำประวัติก่อนจะปล่อยตัวชั่วคราวไป
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุนั้นไปมอบตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
นะฮะซึ่งพนักงานสอบสวนจะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อรวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งฟ้องต่อสารต่อไปนะครับ